ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูเรื่องของไข่แฝดหน่อย
ชาวบ้านเขาบอกเขาไปเจอมาแต่มันไม่ใช่ไข่แฝดที่ไข่แดงติดกันสองสองลูกใช่ไหมสองใบ
แล้วก็มีเปลือกไข่หุ้มอันนี้ตอกมาเนี่ยมันมีเปลือกไข่
เป็นไข่แบบไข่ไก่แบบสมบูรณ์แบบอีกหนึ่งฟองอะอยู่ด้านในอะ อ่า ค่ะใช่
ไปดูคลิปเหตุการณ์นะฮะ ดูดีๆนะครับ จะมียังไงข้างใน
ตอก เออ ใช่แล้วเห็นมันเป็นแบบนี้ทุกวัน

อ่าแต่แต่ฟองที่สองเนี่ยตอกออกมาก็ปกตินะฮะ
ใช่ค่ะเขาบอกไม่ได้ทำคอนเทนต์นะแต่ที่ถ่ายคลิปก็เพราะว่าเขาเห็นว่าไข่มันฟองใหญ่ กว่าปกติ
มันดูผิดปกติเลยล่ะ มันใหญ่กว่าปกติ
ก็เลยถ่ายคลิปไว้ก่อนเลย
แล้วก็เจอด้านในแบบนี้เออมันก็ไข่แฝดนะ แต่มันไม่ใช่ไข่แดงสองฟอง ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็เหมือนไข่ซ้อนอยู่ในไข่อีกที ไม่ใช่ไข่แดงสองใบติดกัน เออ
แต่ด้านในก็สีดูปกติแต่ด้านนอกสีจะดูแบบซีดจืดหน่อยใช่ไหมนี่
ฟองหนึ่งก็ปกตินะฮะมีไข่แดงอยู่ข้างในนะครับ
เจ้าของคลิปบอกว่าซื้อมาจากตลาดนะครับทุกผู้ชมครับอ่ามันแชร์อยู่ในโซเชียลนะฮะ
ใบแรกมันใหญ่กว่าไข่ไก่ทั่วไป ก็เลยถ่ายคลิปไว้หน่อยก่อนจะตอกดู
แล้วก็เจอแบบที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ เอาไปทำอาหารรสชาติก็ปกตินะฮะ
เสียงแตกเป็นสองฝ่ายทันทีค่ะนะแม่ค้าขายไข่หรือว่าคนเลี้ยงไก่บอก
โอ้ยเจอบ่อย เออนี่เขาบอกเขาเจอบ่อย แบบสองฟองซ้อนกันแบบนี้นะ อ๋อเหรอ อืม
อีกฝั่งนึงบอกเฮ้ยไม่เคยเห็นนะ ปกติถ้าเจอก็คือไข่แดงสองใบในฟองเดียวกัน
แต่ไม่ใช่ไข่ไก่สองฟอง ที่ซ้อนอยู่ในฟองเดียวกัน ถามอาจารย์ออสดีกว่าอาจารย์ออสจากมอเกษตรนะครับ
อาจารย์ออสบอกว่ากรณีแบบนี้นะครับ นี่เป็นความบังเอิญทางชีววิทยา เกิดจากไข่ไก่เนี่ย
ได้สร้าง เปลือกไข่ ขึ้นมาพร้อมกับเปลือกไข่ ที่อยู่ด้านนอกแล้ว ไข่ทั้งสองใบก็ สร้าง เสร็จพร้อม กัน ทาง ชีววิทยาที่เกิดขึ้นได้ นะครับ แต่ว่าไม่ บ่อยนัก ครับก็ คล้ายๆกับกรณี ไข่แฝด
เป็นความ บังเอิญที่มีโอกาส เกิด ขึ้นหนึ่งในหนึ่งหมื่น ตัวแม่ไก่ เองเนี่ยนะฮะเวลาจาก ไข่นะครับจาก รังไข่ นะครับแล้วก็มาเกิดความผิดปกตินะครับอ๋อ
ของ รังไข่นะครับหรือ ในระหว่างที่มันกำลังเจริญเติบโตเนี่ย
มีการซ้อนลักษณะเหมือนไข่แฝดซึ่งเกิดขึ้นได้แต่ไม่บ่อยเนี่ยนะครับมันก็จะ ในท่อลำเลียงไข่เนี่ย
ก็จะสร้างพร้อมกันนะครับก็คือตัวที่เป็นไข่แฝดด้านในเนี่ย
มีการสร้างเปลือกไข่เข้ามาด้วยแล้วก็ตัวที่อยู่ข้างนอกก็สร้างเช่นกัน
ตัวนี้ก็เป็นความบังเอิญแล้วก็เป็นหนึ่งเคสที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะครับ
จากที่อาจารย์ออสไปค้นมาในทางชีววิทยานี่ก็เป็นหนึ่งในหนึ่งหมื่นครั้ง
ที่จะเกิดลักษณะการสร้างเปลือกไข่ครอบแล้วก็ครอบอีกทีหนึ่งเนี่ยได้สำเร็จนะครับ